อบจ.
จัดเต็มกับสองคำถาม สองพัน บาทกับตลาดสามชุกกันไปแล้วครับ
มาถึงในช่วงนี้เนี่ยขอจัดหนักกันไปเลย
ถึงสามคำถามพร้อมแล้วไปลุยกันต่อเลยครับ
ตลาดอีกแห่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือ
ตลาดโพพระยาตลาดสดพื้นบ้านครับที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน
อากาศเนี่ยเย็นสบายสบายครับน่าจับจ่ายซื้อของไม่แพ้ตลาดสามชุกเลยทีเดียว
และยังมีของเอาใจนักช็อปสายด่วนแบบซื้อปุ๊บได้กินปั๊บก็ได้นะจ๊ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกกับข้าวสำเร็จรูปแบบนี้ก็มี
ปิดท้ายด้วยขนมไทยโบราณก็มีให้ลิ้มลองกันด้วยนะครับ
เอาคนนี้คนนี้คนนี้ คุยกันแล้วก็ ไก่นี่ทำไมไม่เอาเล็บมันออก
ถ้าซื้อที่เขาตัดให้ได้ค่ะ ค่ะ อ๋อเล็มที่นี่เลย
งั้นเดี๋ยวเราเล่นเกมกันหน่อยดีไหมแม่ ถ้าตอบถูกนะ
รายการอบจมหาสนุกมอบให้ หนึ่งพัน บาท ดีใจจัง โอ้ดีใจจังเลย
ถูกยังไม่ถูก ยังไม่ถูกดีใจก่อน แต่ถ้าตอบผิดทีมงานเราจะยกทั้งหมดนี้ไปเลย
ได้เลยที่จะเลี้ยงทีมงานเลยวัน นี้ เอ อ อะคำถามถามว่า มา

อ้าวคำถามถามว่า หอคอยบรรหารแจ่มใส

มีความสูง มากกว่า หรือน้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร
นึกก่อนนะแล้วมันจะน้อยกว่าค่ะ เออน้อย กว่า ถามก่อน

ประมาณร้อยยี่สิบห้ากว่าบาทค่ะ ร้อยกว่าเหรอ

มากหรือน้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร มากหรือน้อย

น้อยกว่านะครับเป็นคำตอบที่

ถูกต้อง รับไปเลย หนึ่งพัน บาทจากอบจ.
มหาสนุกไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
หอคอยบรรหารแจ่มใส
จัดเป็นหอคอยที่สูงที่สุดในประเทศไทย
มีความสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสามเมตร
กับอีกยี่สิบห้าเซนติเมตร
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของ

แน่นอนครับว่าคนสุพรรณขนาดแท้เนี่ย
จะต้องคุ้นเคยกับที่นี่เป็นอย่างดีเชียวล่ะ
โอ้โหนี่สับปะรดนี่ปอกกันตรงนี้เลย

เออแล้วไม่ได้แช่ไงบางคนน่ะ
แบบสดกันเห็นเลยเออ
นี่ขายอู้ขายจะหมดแล้วแป๊บเดียว

ยำกบรสเด็ดต้มทอด

หมายถึงว่าต้มก็ยำได้

ใช่ มีความสร้างสรรค์เนาะ

งั้นก๊อฟยำกบตอบคำถาม
ถ้าตอบได้รับไปเลย หนึ่งพัน บาท

ถ้าตอบไม่ได้ก็ต้องปิดร้าน

อยากมีผัวยำกบได้นะครับ โพพยา เชิญได้ที่ตลาด ติดต่อก๊อฟ

เอาละคำถามไม่ยากเลย
ปลาประจำจังหวัดสุพรรณบุรี

มา

ทำไมไม่ตอบว่าปลาสลิด

ได้ไหมล่ะ เออตอบอย่างนี้ก็
ถูก

จากอบจมหาสนุกไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

กับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท

ได้มะละกอติดไม้ติดมือมาจากไหนกันล่ะครับเนี่ย

อุ้ยนี่คุณขา โอ้

แหมมีอย่างกับห้างสรรพสินค้า

เออ อ้าวตรง

อันนี้ห้าสิบอันนู้นหกสิบ อ๋อลูกลูกใหญ่

อ๋อเลิก เคโลเคโลเคโลเธอเหรอ อ๋อ ยายสวายกับตาเคโล อ๋อ อ๋อ อ๋อลูกชายชื่อเคโล
มีลูกกี่คน สองคนครับ ขยับมาหน่อย.

อยากเอาตังค์ให้สวายเหลือเกินพันหนึ่ง

สวายให้พ่อช่วยตอบคำถามดีไหมลูก
ดีไหมดีไหมเอาเปล่าเอาเปล่า

หนูเคยไปที่วัดป่าเลไลไหม?

ในโบสถ์หลวงพ่อโตวัดป่าเลไล
มีรูปปั้นอยู่ที่เสาทั้งสองข้าง
หน้าองค์พระสัตว์ทั้งสองชนิดคือสัตว์อะไรครับ

ลิง จำได้ไหม ปรึกษาเลยปรึกษา

ลิงกับช้าง ลิงกับช้างอะลิง
ลิงกับช้างกับช้าง
เว้ย
ขำขำขำแบบ
ทำไมมาชี้เราล่ะ
นะครับเป็นสัตว์ที่อยู่ตรงเสานะครับ

หนูต้องไปกราบนะลูกนะ

ภายในวัดป่าเลไลวรวิหาร
มีพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ประดิษฐานอยู่ภายในโบสถ์ครับ
ซึ่งตรงเสาทั้งสองข้างเนี่ย

ใช้งวงจับกระบอกน้ำ
และอีกด้านหนึ่งก็จะมีลิงถือรวงพึ่ง

หากคุณผู้ชมมีโอกาสได้แวะเวียนไปสักการะบูชา
ก็ลองสังเกตกันดูนะครับ

เรียกว่าเรามีความสุขมากกับการได้แจกนะครับ
กับการได้มอบนะฮะในตลาด
เวลาเราเอาเงินทุนมาให้เขานิดนึง

ชื่นใจ จะได้สนุกกันไงได้เจอเจอเจอหน้ากัน

ในเบรกนี้นะฮะเดี๋ยวเราหยุดพักกันก่อนนะครับ

ช่วงหน้าออกแรงกันบ้างนะครับ
นั่นคือช่วงขอแรง นับให้หมดแม่หนูนับให้หมด ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเร็วไม่ทันแล้ว เร็วเร็วพอ

เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น ข้างหน้าต้องเป็น
เลขหนึ่งเท่านั้น
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง

อบจ.